เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้พาทุกคนมาตามหาของอร่อยย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านเป็ดพะโล้ที่เปิดมากว่าสิบปีแล้วยอดขายนะวันละสองหมื่นบาท
และที่สำคัญนะทีเด็ดของเขาก็คือเป็ดพะโล้ของร้านนี้
เนื้อเขานุ่มมากถึงแม้ว่าคุณไม่ใช่นักดื่มคุณก็สามารถเมาเป็ดที่นี่ได้
อยากรู้แล้วว่านุ่มขนาดไหนเมาเป็ดยังไงตามไปหาคำตอบด้านในจ้า
ร้านเป็ดพะโล้ในเมาเจ้าดังย่านพุทธมนตรสายหนึ่ง
ชูโรงด้วยเป็ดพะโล้เนื้อแน่นต้มในน้ำพะโล้รสกลมกล่อมเข้มข้น
เนื้อเป็ดก็นุ่มหนังเป็ดละมุนลิ้นมีเมนูให้เลือกชิมหลากหลายอย่าง
แต่ที่เด็ดที่ไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือไส้เป็ดพะโล
เรียกว่าถ้าจะวัดความอร่อยกันในย่านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหาตัวจับยากล่ะครับ
สูตรลับความนุ่มของเป็ดพะโล้นายเมาอยู่ที่อะไรเราตามน้องใบตอง
ไปคุยกับพี่เมาเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
บุกเลยนะคะขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญครับ
เขาบอกว่าร้านนี้ขายเป็ดพะโล้ขายดีมาก วันหนึ่งสองหมื่นจริงไหมอะ ครับ
จริงครับสองหมื่นกว่าด้วยครับ

โหก็คือสับไปยี่สิบสามสิบตัวสับกันทั้งวัน
จากเทศกาลตรุษจีนอย่างเงี้ยก็มีประมาณห้าร้อยหกร้อยตัวครับ
เอ๊ะแล้วที่ว่าเออกินเป็ดร้านนี้แล้วจะเมาคืออะไรอะคะ

ชื่อพี่ พี่ชื่อ ชื่อครับชื่อครับ
เมาครับ เมาครับ เมาครับ
พี่เมาแต่ไม่เมาเมนูเด็ดที่มาแล้วต้องสั่งคืออะไร
เป็ดของเราเนี่ยนะครับ ค่ะ แล้วก็มีไส้แล้วก็เครื่องใน

อ๋อ แล้วก็มีข้าวเป็ดย่างเข้ามาผสมด้วย

กะเพราเป็ดกะเพราเป็ดก็มีครับผม
สุดยอดสุดปังอะส่วนใหญ่คนมาทานที่ร้านหรือว่าสั่งซื้อกลับบ้านอะไรยังไงคะ
มีทั้งกลับบ้านและทานนี่ด้วยครับ
แล้วอะไรคือหัวใจหลักของเป็ดพะโล้ร้านพี่เมา

นี่ใส่ใจคือใส่ใจลงไปในทุกขั้นตอนการทำ
อย่างเป็ดพะโล้นี่ขายไงเป็นตัวหรือยังไง
มีทั้งขายเป็นตัวแล้วก็ตามเป็นครึ่งตัว

ขออนุญาตนะมาถึงร้านเป็ดพะโล้ดี
จะไม่ดูวิธีการทำเป็ดพะโล้มันจะไกลอยู่
ได้ครับเชิญด้านในเจ้าของสูตรอยู่ด้านในเลยครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดสูตรลับวิธีการต้มเป็ดพะโล้กันแล้วล่ะครับ
วัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไง
ตามน้องใบตองบุกเข้าครัวไปชมกันเลยครับ

แม่จะทำแล้วแม่รอหนูก่อน
แม่ค่ะอันนี้คือวัตถุดิบที่เอาไว้ทำเป็ดพะโล

เชยนะคะทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่จะเอาลงไปต้มเป็ดพะโล

ก่อนที่เราจะเอาเป็ดไปต้มนะคะแม่บอกว่าขั้นตอนสำคัญคือตรงนี้

เป็ดลงน้ำไปแล้วทำไงต่อ ก็เอาพวกนี้ใส่เกลือสองช้อนน้ำตาลหมดเลย
ถ้วยซีอิ๊วหมดเลย หนึ่งถ้วยใบเตยเดี๋ยวใส่ หมดเลย

ใช้เวลาไปสองชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งพอดีเป๊ะ ใช่ เปิดเลย

โอ้โห ปุดๆเลย

อ่าเสร็จแล้ว

และนอกจากเมนูเป็ดพะโล้ที่ขายดีแล้วเนี่ยค่ะ

ไส้เป็ดพะโล้ของที่ร้านนี้ทำยังไง

ตามไปเลยจ้า
ครับอันนี้คือวิธีการล้างไส้ของร้านเรานะครับ

แล้วก็เนี่ยบางเส้นจะมีเม็ดเหมือนเม็ดไขมันนะครับ

โดยที่ไม่ต้องผ่านการล้างสารเคมีครับผม

ทีนี้เราก็จะมาทำการน็อกน้ำแข็งนะครับ

็อกเพื่อให้เส้นมีความกรอบครับผม
มาร้านเป็ดพะโล้ในเมาทั้งที
เรียกว่าได้สูตรเป็ดพะโล้กันไปแบบไม่มีกั๊กเลยล่ะครับ
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องชิมกันแล้ว

ได้เวลาชิมแล้วจ้าโอ้โหรอมานานมากค่ะ

อันนี้คือบะหมี่เป็ดพะโล้เจ็ดสิบห้าบาท
ข้าวหน้าเป็ด เจ็ดสิบห้าบาท ข้าวหน้าเป็ดพะโล้ และนี่คือ
อันนี้คือที่เขาเรียกว่าอะไหล่มีปีกมีเท้า
จานเล็กนี่ประดามแปดสิบบาทจานใหญ่ก็จะประมาณร้อยยี่สิบบาท
และนี่ไฮไลท์เลย ไส้พะโล เท่าไหร่คะ? ครับผม
บาทครับถ้าเป็นจานเล็กนะครับ จานใหญ่จะเป็น ร้อยยี่สิบ บาท อันนี้คือกระกระเพราเป็ดย่างครับ จานเล็กแบบนี้

เป็ดย่างจานนี้เท่าไหร่คะ สองร้อยบาท.
เริ่มจากข้าวหน้าเป็ดแล้วกันค่ะ

เป็ดไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นสาบ
เนื้อนุ่มแบบนุ่มเหมือนกินแบบหมูตุ๋นอะอร่อยมากเลยอะ
ขอต่อที่นี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นบะหมี่นะคะจะสั่งเส้นอะไรก็ได้เนอะค่ะ
จะบอกว่าน้ำพะโล้ที่เนี่ยรสแบบไม่ได้จัดแล้วก็มีความแบบเค็มนิดไม่ติดหวานเลยทุกคน
บะหมี่กับเป็ดมันเข้ากันมากเลยอะไม่เหม็นสาบไม่เหม็นเครื่องพะโล้ไม่ฉุนอะ
อะไปต่อขอขออนุญาตข้ามมาทางนี้

เครื่องในพะโล้เครื่องในเป็ดอะบางคนคิดว่ามันจะสาบอะไรอย่างเงี้ย
กึ๋นคือไม่เหนียวเลยตับคือกำลังดี

ไส้เป็ดพะโล้ ตายตายเป็นตาย

ไส้คือกรอบแบบกรุบกรอบมาก
ไม่สาบไม่เหม็นไม่คาวสะอาด

อันนี้คืออะไรนะคะอะไรเป็ดเดี๋ยวขอปีกดีกว่าปีก
ครับผมปีกนี้เราจะเปื่อยเลยฮะ

ตุ๋นมาเปื่อยแล้วมาต่อที่นี่

อันนี้ใครชอบแบบกะเพราความแบบร้อนแรงคือแบบนี้ถูกต้อง
เผ็ดร้อนอร่อยค่ะ เป็ดย่าง เมนูต่อไปครับนี่ครับ
อืม เค็มเค็มหวานเค็ม แต่มันหอมอะ กลิ่นย่าง ครับผม กลิ่นเผา
กลิ่นย่างแล้วก็ความหนังเป็ดที่มันแตกต่างกัน ใครที่เป็น ครับใช่
แบบสายเป็ดย่างก็อยากให้มาลองดูเพราะว่าไม่ได้อร่อยแค่เป็ดพะโลค่ะ
ตอนนี้เมาเป็ดและกินเยอะมากแต่ยังไม่จุใจเดี๋ยวขอกินต่อ
กินให้เมากันไปข้างหนึ่งเลยจ้า เรียกว่าทุกเมนูที่พี่เมาจัดมาเสิร์ฟเนี่ย
เป็นเมนูขายดีทั้งนั้นเปิดเมนูอาหารให้ชิมกันแล้ว
สูตรการต้มเป็ดพะโล้ก็มีให้ดูกันแบบทุกขั้นตอน
คราวนี้ก็มาถึงเวลาเปิดใจพูดคุยถึงชีวิตของพี่เมา
เจ้าของร้านกันแล้วล่ะครับว่ากว่าจะมาประสบความสำเร็จแบบนี้ได้
พี่เมาเคยผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง พี่เมาไม่ได้เป็น พ่อครัวมาก่อน
ไม่ได้เป็นคนทำอาหารมาก่อน ก่อนหน้านี้ ครับใช่ครับ
เคยทำงานประจำ เป็นพนักงานแบงก์ก็มีบ้างไปสังสรรค์ ใช่ครับ
กินล่งกินเหล้าว่าอย่างงี้ ไม่บ้างคือยังไง บ่อยไม่บ้างครับ คือ
บ่อย บ่อยขนาดว่าจะศุกร์จะเสาร์อาทิตย์เลยอย่างเงี้ย ขนาดไหน
ก็มี ใช่ พอมันมี เหล้าเข้ามาแล้วมันพัวพันไปถึงเรื่องอื่น
เรื่องยาเสพติดการพนันพวกนี้ก็เข้ามาหมด ตอนนั้นได้ลองยาเสพติด
แบบไหนยังไง ก็แทบจะทุกประเภทนับเป็นว่าติดไหม
ผมคิดว่าไม่ถึงขนาดติดมากกว่าคือ เสพเมื่อพบเพื่อน
อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราใช้ชีวิต
เสเพไปเรื่อยและจนทำให้ชีวิตเนี่ยเกิดจุดเปลี่ยน
คืออะไรคะ เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตเลย
คือขับมอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วชนรถพ่วง
สภาพรถมอเตอร์ไซค์นี่จะหักครึ่งครับจากแฮนด์เนี่ย
กับเบาะหน้าเนี่ยจะชนเข้ามาพับหา
อย่างเงี้ย แล้วหน้าก็กระแทกกับ กันชนรถบรรทุก
มอเตอร์ไซค์วินในซอยโทรตามน้องชายผมให้
น้องชายบอกว่าขับรถกระบะมาพอถึงบ้านแล้วเนี่ย
แล้วก็ยังยืนคุยกับแม่อยู่ดี เล่าให้แม่ฟัง
ให้แม่ฟังว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นช่วงเวลาที่คุยกันอยู่เนี่ย
กำเดาก็ไหล เลือดก็ไหลออกจากปาก
ออกจมูกออกปาก ออกเออออกปากอะไรเงี้ย
พอเห็นปุ๊บแม่ก็ช็อตแม่เขาช็อตเขาบอกเลือดไหล
แล้วก็ปาดเอามือปาดที่หน้าดูว่าเออมันเลอะจริง
น้องชายบอกหน้าซีดเห็นว่าหน้าซีด เริ่มเอียง
เริ่มเอียงพอตัวเราเอียงไปปุ๊บ มันเหมือนสวิตช์ถูกปิด
ภาพตัดไปเลยครับ ต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานแค่ไหน
เดือนหนึ่งกับเจ็ดแปดวัน หมดค่ารักษาพยาบาลไปตอนนั้นเท่าไหร่คะ เอ่อ
โดยประมาณสามแสนกว่าบาทครับ มันส่งผลหลายอย่างมาก
ก็คือจมูกจะไม่ได้กลิ่นต่อมรับกลิ่นที่อยู่บริเวณคิ้วเนี่ยครับ
ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงก็แต่ก็ยังมีข่าวดีครับ

เราอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนแล้วเราต้องกายภาพอะไรอีก

เราเสียเสียโอกาสเสียงาน
งาน หยุดหยุดเป็นเป็นเป็นเดือนเลยหยุดเป็นเดือนกว่าเลย
ทีนี้หลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาล
เราก็จะต้องมาพักฟื้นรักษาตัว ครับ
ซึ่งก็มีอีกหนึ่งคนสำคัญอยู่ในชีวิต

จะบอกว่าตอนนี้คุยกับแม่ไปฝนสาดไปนะคะ
เพราะว่าฝนตกหนักมากทุกคน
ก็คือหลังจากที่พี่เมาเขาประสบอุบัติเหตุเนี่ย

แล้วช่วงที่เขากลับมาใช้ชีวิตปกติ

แม่เป็นคนวางแผนไหมว่าจะให้พี่เมามาทำร้าน

คือบอกเขาว่าอยากทำอะไรก็ทำ

แต่ว่าเขายังไม่เก่ง

ก็เลยพอทำออกมาแล้วเราขายดี

เพราะว่าเรียนรู้เราเปิดร้านเราทำเลย ค่ะ

แล้วทีนี้พอเปิดร้านทำไปขายไป

คือเขาเขา ไม่ได้ดัง ผม

แล้วแม่เขาต้องการให้เป็นแบบนี้

มันจะให้เขาละเอียดเหมือนเราเลยไม่ได้

ทำไมถึงกลับมาทำร้านที่ที่หนึ่งที่เดิม

กลับมาสารต่อธุรกิจที่คุณแม่ทำ
ทุกวันนี้ร้านนี้ประสบความสำเร็จ

คุณแม่ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้ขนาดไหน

ให้โอกาสให้ทุกอย่างเลยในชีวิตนี้

เราจะกำไรหรือขาดทุนยังไม่ต้องคิด